ล่าสุดครับเหตุการณ์นี้อาจจะเป็นอุทาหรณ์
ช่วยย้ำเตือนให้ทุกคนระมัดระวังครับ
รถคันนี้ขับมาแล้วมาจอดอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งฮะ
รู้อีกทีไปเจอคนในรถนอนเปลือยกายแก้ผ้าแล้วก็สิ้นลมฮะ
ตำรวจสภ.หนองเรือจังหวัดขอนแก่นรับแจ้งว่ามีคนตายในรถครับ
สภาพตายแบบเปลือยกายด้วยก็ไปตรวจสอบนะฮะ
รถคันนี้จอดอยู่บริเวณถนนระหว่างบ้านกงบ้านหนองแสง

ทราบชื่อผู้ตายคือนายพิตะวันอายุ สี่สิบสอง
เป็นบุรุษพยาบาลวิชาชีพที่รพสตแห่งหนึ่ง
ถ้าเมื่อก่อนชาวบ้านก็จะเรียกว่าอนามัย
รพสตแห่งนี้อยู่ที่อำเภอภูเวียงนะฮะตรวจสอบวงจรปิดครับค่ะ
รถขับมาจอดตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ถ้าดูจากเวลาในวงจรปิดประมาณสักบ่ายโมงกว่าๆเจ็ดเมษายนนี่เราซูมภาพไปใกล้ๆด้านขวา
นะฮะหลังจากนั้นพอชาวบ้านเขารู้แจ้งตำรวจ
มาถึงปั๊บก็มีการล้อมเชือกล้อมกั้นไว้แบบนี้ด้านซ้ายที่เห็นอยู่นะครับ
ตั้งแต่บ่ายจนถึงเย็นรถจอดนิ่งไม่ขยับไปไหน
จนกระทั่งมีคนผ่านมาผ่านไปส่องดู
ทำไมมีคนอยู่ในรถแล้วนอนนิ่งเลย
ดูใกล้อุ้ยแก้ผ้าด้วยครับ
พอมาตรวจสอบพบว่าตายแล้วเปิดประตูเท่านั้นแหละฮะ
กลิ่นเหล้าตีตลบออกมาเลยครับ

นำร่างผู้ตายออกมาตรวจสอบ
เสื้อผ้ารองเท้าถูกถอดไว้บริเวณที่วางเท้าด้านหน้ารถ
คาดว่าตายมาแล้วประมาณ สี่ ชั่วโมง

ในรถไม่พบร่องรอยการถูกลื้อค้น
ญาติญาติก็ไม่ติดใจสาเหตุการตาย
เนื่องจากว่าผู้ตายเนี่ยชอบดื่มเหล้า
คาดว่าก่อนเกิดเหตุน่าจะเมาหนัก

นอนอยู่ริมทางกะว่าอาจจะงีบหรือเปล่าหรืออย่างไรแต่ด้วยพิษเหล้าและบวกอากาศค่ะ
ร้อนจัด คาดว่าทำให้ช็อกหัวใจวาย แล้วก็ตายในรถตรงนี้ฮะแสดงความเสียใจด้วยครับ